อาณุธินทร์ชาญวีรกูลมอบว่าวิทยาลัยศาสตร์

อาณุธินทร์ชาญวีรกูลมอบว่าวิทยาลัยศาสตร์
อนุทินชาญวีรกูลมอบวัคซีนไฟเซอร์
ไฟเซอร์เนี่ยก็งงเกาหัวแก๊กเลยฮะ
และป้ายนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นการตัดแต่งภาพ

โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
มอบวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์
ไม่ใช่เหมือนป้ายทิพย์นะฮะที่เอาไปมอบให้อะไรแบบนี้
แต่ว่าเมื่อวันศุกร์บ่ายเพิ่งทราบว่าได้รับการจัดสรร

บายให้กับกลุ่มแพทย์ที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาล
ได้ยังไงว่า สิบห้า คนที่ร้องขอมาเนี่ย
จะได้รับวัคซีนแค่เก้าคนอีกหกคนไม่ได้
ถ้าเอาไปคุณส
ถ้านี่ขึ้นมาไม่ถูกรู้
ไม่ถูก